มาต่อกันที่คุณพ่อลูกดกอย่างพี่สิงโตนำโชคกันบ้างดีกว่า
จากมีลูกเยอะแล้วมีภรรยาสวยแล้วนะคะ
ผลงานเพลงเขาก็น่าติดตามไม่แพ้กัน
แล้วจะบอกว่าปีเนี่ยกำลังจะมาถึงนี่นะคะต้องปีใหม่แล้วเนาะคุณ
มีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้าง
รวมไปถึงซิกแพคเนี่ยจะออกมาอีกกี่ลอน
ขยันอวดซิกแพคอยู่บ่อยเลยนะคะ
แล้วก็มีภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาลูกเมียไม่เคยขาดลงตลอดค่ะ
สไตล์หนุ่มอบอุ่นคนรักครอบครัวนะคะ
ส่วนงานเพลงปีนี้จะมีอะไรมาเตอร์ไพรส์แฟนหรือเปล่า

หวั่นใจอะไรยังไงหรือเปล่าไปถามพี่สิงโตเลยค่ะ
สิงโตก็บอกเอาไว้นะคะบอกว่าให้ลองติดตามกันดู
จะรอเซอร์ไพรส์ติดตามจากโซเชียลของพี่สิงโตก็ได้นะคะ
อินสตราแกรมส่วนตัวก็ได้และเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่
บอกพี่สิงโตว่าเคล็ดลับดีในการรักษาหุ่นเป็นยังไง
รวมไปถึงเพลงใหม่เป็นยังไงบ้างก็รอฟังครั้งหน้าแล้วกันนะคะ
มากความสามารถนะร้องเพลงไทยก็ดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต่างชาติภาษาอังกฤษก็ชัดเจนเลยนะคะ